อะไปดูเรื่องแปลกที่จังหวัดร้อยเอ็ด

ท่านมรณภาพในท่านั่งแปลกไหม ท่านั่ง
ท่านั่งมรณภาพในท่านั่งเลย

เพราะว่าตัวท่านแข็ง
ตัวท่านแข็งใส่ลงไม่ได้ครับ

นี่แหละครับนี่เกิดขึ้นในกุฏิเลยฮะ
ในกุฏิวัดสะแก้วบ้านมะกอกตะบนหนองหมื่นฐาน

เป็นกุฏิไม้สองชั้นพบศพพระสิงห์ดำพลงาม

มรณภาพในท่านั่งฮะ
สวมเสื้อเชิดแขนสั้นสีเหลืองนุ่งสบง

เนี่ยฮะต้องเอาพลาสติกมาคุม

ชั่วโมงนะจากภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันครับ
กู้ภัยพยายามจะนำร่างพระสิงห์ใส่โลงศพ
แต่เนื่องจากร่างของพระสิงห์แข็งแล้วครับ

แล้วก็เคลื่อนย้ายร่างของท่านนะครับ
ซึ่งการมรณภาพของพระสิงห์ในท่านั่งครั้งนี้นะครับ
คุณผู้ชมฮะสร้างความประหลาดใจให้กับชาวบ้าน
มาดูกันใหญ่เลยมามุงดูกันใหญ่เลยนะครับ
คือแปลกใจว่าพระสิงห์เนี่ย
ท่านตั้งใจมรณภาพในท่านั่งแบบนั้นเลยจริงหรือเปล่า
โอ้โหก็ยังสงสัยกันจนตอนนี้ฮะ
ชาวบ้านกับพระในวัดก็ยังสงสัยกันอยู่ครับ